ถึงตุลาคมของทุกปีนะคะแต่ว่าปีนี้ค่ะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน
และที่สำคัญคือเป็นการเปลี่ยนโฉมไปเลยด้วย
เพราะว่ามีจอเล็กและเปิดตัวด้วยราคาที่ไม่สูงนักค่ะ
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ
ซึ่งจะเปิดให้สั่งจอง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
และจะวางจำหน่าย สามสิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึง สิบสอง ประเทศ ก็จะมีการวางจำหน่ายในไทยและอีก หนึ่งร้อยสิบ ประเทศในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ
เหลือราคาเรือนละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท
พร้อมเปิดตัวสายรัดข้อมือยี่ห้อใหม่และสีใหม่ที่สร้างจากวัสดุอย่างผ้า
หลายฝ่ายกังวลว่ายอดอาจลดลงในไตรมาสต่อไป